นี่คำนี้น่าจะใช้ได้จริงนะคะโดยเฉพาะพ่อเท่งเถิดเทิง
เขาควงลูกสาวน้องพลอยไม่ใช่น้องพลอยคุณนะ

พี่เท่งอายุสิบเจ็ดปีมาขึ้นคอนเสิร์ตนี่แหละค่ะ
เป็นคอนเสิร์ตของนักร้องยุคเก้าศูนย์อย่างพี่ออดี้นะคะ
แล้วก็มีพี่เท่งกับพี่โหน่งเพื่อนสนิทไปขึ้นเวทีด้วย
ระหว่างอยู่บนเวทีเอาสังเกตไปด้วยนี่น้องพลอยเห็นไหม
คู่นี้นะใสเลยพี่โหน่งเนี่ยกับพี่ออดี้เขาแท็กทีมกันแซวหยอก

เนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู เออ ไปดูคลิปเต็มๆกันค่ะ
ตอนนี้มีแต่คนมองลูกสาวเท่งตอนนี้อายุเท่าไหร่ลูกน้องพลอย สิบเท่าไหร่แล้ว สิบเจ็ดนะ ถ้าลูกสาวมีแฟนตอนอายุสิบเจ็ดคุณเท่งจะคิดยังไงครับ เถียงกันไปนะเถียงกันไป ทุกคนเถียงกันไปนะครับเถียงกันไปนะ เฮ้ย หลานหลานหลาน
นี่ไงขนาดไว้หนวดแล้วนะยังไม่ได้เลย
ลูกสาวสวยขนาดนี้พ่อเท่งก็ต้องห่วงเป็นธรรมดา
กำลังอยู่ในวัยน่ารักใสเออได้พ่อมาก็เยอะเหมือนกันนะ
ดูจากลีลาเนี่ยนะแต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้เขาเป็นการแซวเล่นกัน
คือพี่เท่งพี่โหน่งเขาสนิทกันสนิทกันมากอยู่แล้วนะคะ
ก็เป็นการแซวเล่นกันระหว่างน้ากับหลานกับเพื่อนด้วยนี่แหละ

คนดูก็ได้รอยยิ้มกันไปนะดูไปก็ขำไปไม่รู้ว่าจริงหรือเล่นกันแน่
แต่บอกเลยนะใครจะมาจีบน้องพลอย ระวังระวังโดนเปี๊ยะ เออนั่นน่ะสิ
เมื่อกี้เหมือนเบาแต่ว่าจริงน่าจะเน้นเหมือนกันนะคุณนะ
จะลากันไปกับลีลาการแดนส์ของหางเครื่อง
บอกเลยนะว่าเต้นแรงแซงทุกคนในคณะเลย

ตอนนี้กำลังเป็นกระแสอยู่ในโลกโซเชียลเลยนะคะ
จะดุเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนเดี๋ยวรอดูกัน